ย่างเข้าเดือนหก ความรักได้เดินมาจนถึงท้ายบท
กหักอีกแล้วได้แต่ทำใจ เรื่องของหัวใจไม่ใช่เรื่องง่ายๆ
อกหักเดือนหก เกิดเสียน้ำตาจนไม่เหลือสักหยด
สวัสดีครับ สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ คุณรัชพรคุณทัศนัยครับ
ทำไมรีบอกหักจังคะนี่ยังไม่ถึงเดือนหกเลยเนี่ย
ก็ฝนไม่มาก็บอกว่าพายุมาพายุมาก็เอาแต่เล่นลมมาอย่างเดียว
เล่นไม่มาชาวบ้านแถวสะแก้วแถวโซนทั่วอีสาน
ตอนนี้แรงไปหมดแล้ว ที่อกหักคือฝนไม่ตก
ฝนไม่ตกก็เลยบอกว่าจะให้ออกมาทั้งน้ำตาและออกมาทั้งฝนด้วยไง
เค้นน้ำตาออกมาค่ะพี่ทิเป้เค้นมันออกมา

คือสีสันข่าวเช้าตรู่ไทยรัฐมาแล้วครับ แหม่นะครับเต้นเหมือนสักครู่นะครับความรักก็มาถึงเดือนหกแต่ฝนไม่ตกสักทีอารมณ์แบบนี้ต้องเต้นซัมบ้า
โชว์สักหน่อยเชิญชมได้เลยครับ การเต้นแซมบ้าเป็นแนวดนตรีและ
การเต้นรำชนิดหนึ่งของบราซิลครับการเต้นเป็นไป
ตามจังหวะของดนตรีสนุกสนานที่สำคัญที่สุดครับเอวนั่นแหละครับ
ก็ร่อนร่อนร่อนสายไป และเสียงดนตรีก็มีนักดิ้นนักเต้นอีกท่านครับ
ที่กลิ้งกลิ้งอยู่ตรงนั้น นั่นแหละครับน้องหมาของเราก็เอาด้วยแซมบ้าสไตล์หมาหมาครับ
ของกินในบ้านที่หายไปอย่าไปโทษคนข้างนอกนะครับ
อาจจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นสี่ขาก็เป็นได้ เราไปดูพฤติกรรมกันครับ
ค่อยๆเปิดค่อยๆเปิดแล้วสมบัติอันโอจาก็เป็นของเรา
ทยอยกันไป เฮ่เฮ่เฮ่เย่ชอบ
กอดกันหน่อยได้ไหม
ความรักที่อบอุ่นกอดนี้เราผูกพันกอดแล้วมีความสุข
กอดแบบนี้จึงดีต่อใจและดีต่อกายเจ้านายและน้องหมาจึงมีความสุขจังเลย

ก่อกวนคุณผู้ชมครับเคยเห็นไหมครับหมาหมู่รุมวัวครับ
จากหมาสองตัวรุมวัวหนึ่งตัววัวก็เด็ดด้วยขาหลังหมากระเด็นไป
วัวใช้เขาขวิดหมาลอยไปหมาไม่ลดละครับวัวก็ขวิดจนลอยไปอีก
หยุดหยุดหยุดหยุดขัดแย้งกันได้แล้วจ้า
ก็บอกแล้วไงว่าฉันจะกินย่า
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ